ต่อที่หน้าจอทีวีใครเป็นแฟนดากอนบอลเชิญทางนี้ฮะ
จะไม่เกี่ยวกับดราก้อนบอลตรงๆแต่จะคล้ายๆกับศึกชิงเจ้ายุทธภพ

รอบนี้เนี่ยการเมืองต้องแก้ด้วยการเมืองไปไปมาการเมืองแก้ด้วยการมวยครับ
เพราะว่าสสพี่เต้ท้าต่อยกับลุงตู่
พี่เต้คือมงคลกิจสุขสินทรานนท์ท้าต่อยนายกประยุทธ์จันโอชา

มันจะแก้วิกฤตมวยไทยแก้วิกฤตชาติ
พี่เต้บอกแบบนี้เลยนะดูรูปร่างขนาดกันก่อน
สรีระร่างกายอาจจะไม่เหมือนกันเสียทีเดียว
ครับ แต่มีความใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันก็คือ
น้ำหนักจะไม่เกินแปดสิบทั้งคู่
ส่วนสูงก็จะไม่ปี๊ดปั๊ดต่างกันไป
แต่ที่จะต่างกันหน่อยก็คืออายุฮะ
อายุเนี่ยลุงตู่เนี่ยหกเจ็ดแล้วนะ
แล้วพี่เต้เนี่ยสี่สิบต้นเองมั้ง

ดังนั้นจะห่างกันเท่าไหร่ยี่สิบกว่าปี

ต่อให้ลุงตู่คือมือเท้าเข่าศอก

ส่วนพี่เต้จะไม่ใช้มือขวานอกนั้น

ต่อให้มือหนึ่งคือจะงดงดใช้มือขวามือหนึ่ง
ต่อยกันยกละสามนาทีต่อยกันสามยก

ถ้าหากพี่เต้แพ้เก้าอี้สอสอพี่เต้ขอลาออก
ขอลาออกจากเก้าอี้สอสอทันที

ลุงตู่ก็ต้องลาออกจากเก้าอี้ที่ลุงตู่นั่ง
ลุงตู่นั่งเก้าอี้อะไรบ้างลาออกเสียให้หมดเลย

จะสามารถแก้วิกฤตการเมืองได้ฮะ

นี่เป็นระดับผู้บริหารประเทศ
เป็นระดับสอสอผู้ทรงเกียรติ

ดูลีลาพี่เต้บอกพี่เต้ก็นักมวยเก่าเหมือนกัน

ไปมาพี่เต้ก็เป็นคำที่ยื่นคำขาดไปเรียบร้อยแล้ว

เมื่อวานคือยี่สิบสิงหาคม
ให้เวลาลุงตู่ตัดสินใจสิบวัน

หากลุงตู่ตัดสินใจสิบวันแล้วมาต่อยกัน
แต่หากในสิบวันลุงตู่ไม่รับคำท้า
แปลว่าลุงตู่แพ้ไปในอัตโนมัติ

ยังไม่ทันได้ถามเลย
ตอนนี้ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ตู่ยังไม่ได้มีการท่าทีใดทั้งสิ้น
แล้วถ้าจะต่อยกันจะต่อยที่ไหนธรรมเนียบเหรอ

มองซ้ายมองขวาคนที่รักลุงมากที่สุด

สองรุมหนึ่งแต่พี่เต้จะใช้สองแขนเหมือนกันนะ

ไม่ได้มีปัญหาประการใดนะฮะนี่

เพราะข้างหลังในทีมงานคัดไว้เรียบร้อยแล้ว

พี่เต้ก็ดูหน้าตามันเขี้ยวเหลือหลาย

แต่มีคนสาดใส่พี่เต้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือองคลักษ์พิทักษ์ลุงป้อม

แต่สสิระเจนจาคะย้อนกลับไป

แล้วฟังเสียงสสเสียระควบกันไป
เพียงแต่ว่าการเมืองก็คือต้องจบที่สภา

กีฬาก็คือการชกมวย

แบบสมัยเก่าแบบนายขนมต้ม
ก็เป็นการท้านายกนะครับ

อายุผมได้เปรียบนายก

อันนี้ไม่ใช่เป็นการบันดาลโทษะ

ฟันของกสเต้เนี่ยครบไหม นะ

ถ้าพูดอย่างนี้เสมอตลอดไป

ผมกลัวฟันเต้จะหมดปาก
แล้วก็กินข้าวไม่อร่อยนะ
ขอให้พูดในราคาสร้างสรรค์มั่งนะ

นะ นี่ถ้าเกิดอยู่ดีเขาฟังพาพี่
ก็เคยท้าแล้วแล้วเป็นไงฮะ

พูดจาหยาบคายต่อหน้าพี่ศิระพี่ศิระขอโทษ
คนพิกรรมอย่างนี้ มันน่าเชื่อถือไหม
นี่ท่านศิระเจนจาคะเนี่ยเป็นประธานกรรมธิการกฎหมาย
การยุติธรรมแล้วก็สิทธิมนุษยชน

จะใช่กรรมธิการจริยธรรมของสภา
สอบหน่อยเถอะสอสอยังเป็นสอสออยู่ไง
ดังนั้นจะขอให้กรรมธิการจริยธรรมสอบสสพี่เต้หน่อย
ไปมาหลังจากที่สสเสระเจนจาคะพูดแบบนี้ฮะ
สสพี่เต้โพสต์ล่าสุด โพสต์ล่าสุดคืออะไร

เมื่อกี้ที่คุณสุประโชคทำเนี่ยเอาภาพลุงป้อมออกไป
เอาสอสอเสียระมาร่วมกับลุงตู่ให้สองรุมหนึ่งเลยก็ได้
ที่ผ่านมาผมเคยเจอมาหนักกว่านี้แล้ว
ยืนยันใช้กีฬาแก้ปัญหาการเมืองฮะ นะ โอ้โห
การเมืองต่างประเทศต้องมาเรียนรู้การเมืองบ้านเราประเทศไทย

เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่านายกรับคำท้าหรือเปล่า
ตอบตรงนี้เลยฮะไม่รับแน่นอน ไม่น่ารับ